ความเคลื่อนไหวรายวันของศึกฟุตบอลชิงถ้วยพระธานคิงส์ครับครั้งที่ สี่สิบสี่
การเดินทางมาครั้งนี้ของสหรัฐอาหรับเอมิเรตซึ่งเป็นทีมในชาติเดียวในกลุ่มเดียวกับไทยในการแข่งขันบอลโลกรอบคัดเลือกรอบ สิบสอง ทีม
บอกว่ามาครั้งนี้ไม่ได้มาเล่นนะครับ
เรื่องนี้มีการเปิดเผยจากราชิตอัลซาบี้นะครับหนึ่งในคณะกรรมการบริหารสมาคมฟุตบอลของทางสหรัฐอาหรับเอมิเรต
กุญสือใหญ่เรียกมาติดทีมแล้วก็นักเตะจะพิสูจน์ตัวเองเพื่อเพิ่มตัวเลือกในบอลโลกรอบคัดเลือก
รอบ สิบสอง ทีมสุดท้ายนะครับที่ต้องเจองานหนักในกลุ่มบีทั้งญี่ปุ่นออสเตรเลียซาอุดิอาระเบียอิรักแล้วก็ทีมชาติไทย
ส่วนทางด้านซิโก้กิติศักดิ์เสนาเมืองหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยนะครับเปิดเผยว่าสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์คือทีมที่เขานั้นอยากจะเจอมากที่สุดนะครับ
เพื่อที่จะได้เห็นรูปแบบการเล่นของคู่แข่งร่วมสายในศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกรอบ สิบสอง ทีมสุดท้ายโซนเอเชีย
หลังจากที่ได้ศึกษาข้อมูลการดูเทป ส่วนเรื่องที่ไม่มีดาวดังอย่างโอมาน อับดุลรามาน มาร่วมทีมนั้นก็ถือว่าไม่ใช่ปัญหาครับ เพราะว่าเป้าหมายก็คือการทดลองระบบ และเตรียมความพร้อม เพื่อทำให้รู้ว่าทีมชาติไทยนั้นต้องหาวิธีไหนในการรับมือทีมจากอาหรับนะครับ
ขณะที่พลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
พร้อมด้วยนายชนินกันฮีรันฝ่ายกฎหมายของสมาคมครับ
เผยข่าวดีได้เซ็นสัญญาว่าจ้างซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมือง
เป็นกุศือทีมชาติไทยอย่างเป็นทางการนะครับ
โดยสัญญานั้นมีระยะเวลา หนึ่ง ปี แต่ว่าไม่ได้เปิดเผยรายละเอียดอื่นๆนะครับ โปรแกรม Kings Cup นะครับวันที่ สาม มิถุนายนย้ำกันหน่อยครับเป็นเกมในรอบรองนะครับก็ใครชนะเข้าชิงทีมไทยเจอกับซีเรียขณะที่สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์เจอกับจอร์แดนนะครับ จะไปตัดสินแชมป์กันในวันที่ห้านะครับเตะคู่ชิงอันดับสามก่อนนะครับซึ่งทุกเกมสี่นัดไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสดให้ชมกันพร้อมทั้งอยากจะเชิญชวนแฟนบอล
ชาวไทยนะครับร่วมเชียร์ทีมชาติไทยคว้าแชมป์คิงส์ครับด้วยการติดแฮชแท็กแชมป์เพื่อพ่อผ่านทาง Facebook Twitter หรือว่า Instagram